เช่นเดียวกับข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมครับที่ปฐุมธานีนะคะ
ก็มีเด็กช่างกลุ่มนึงเขาก็นั่งรอนั่งรอเพื่อน
นั่งรอให้ฝนหยุดตกจะได้เดินทางไปโรงเรียน
ไปเรียนหนังสือกันปรากฏว่าเห็นปืนวางอยู่
ก็หยิบปืนขึ้นมาเล่นปรากฏปืนลั่นค่ะ
แล้วลั่นไปใส่เพื่อนที่นั่งอยู่ ครับ
เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม เกิดเหตุสลดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ที่ตำรวจสพคลองหลวงก็ไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
ในตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงไปพบศพของนายวัฒนยู
อายุ สิบห้า ปีเป็นนักเรียนปวชปีหนึ่งแผนกช่างยนต์
มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าผากซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตอยู่บนโซฟาค่ะ
ใกล้กันพบปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายชายางกูลอายุสิบห้าปี
ก่อนเกิดเหตุเขาก็นั่งอยู่ตรงโซฟาตรงนี้ค่ะนะคะ
แล้วก็ อีกคนนึงก็นั่งตรงแคร่เห็นปืนวางอยู่ก็หยิบมากำเล่น
แล้วปรากฏว่าปืนมันลั่น กระสุนพุ่งเข้าหน้าผากเพื่อนเสียชีวิตค่ะ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตกใจมากไม่คิดว่าปืนเนี่ยจะมีกระสุนบรรจุอยู่จริงค่ะ
ผมนั่งอยู่ตรงแคร่ใช่ไหมครับ แล้วผมเห็นปืนวางอยู่ครับ
ผมก็เลยหยิบขึ้นมา ผมหยิบขึ้นมาแล้วเวลาหยิบมันต้องกำใช่ไหมครับ
ผมก็ต้องกำพอผมเอาขึ้นปุ๊บมันก็ลั่นเลยครับ
ปืนมันอยู่ตรงไหนอะ ตรงแคร่ก็ตรง ตรง ตรงโซฟา ตรงแคร่ครับ ใช่ครับ ตรงที่ผมนั่งเลยครับ
เพื่อนนั่งอยู่ตรงโซฟา แล้วเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงแคร่ อยู่ตรงแคร่ ครับ
ชักขึ้นมามันก็ลั่นเลย ปืนใช่ครับ ผมไม่ทันได้ชักเลยครับ
ผมหยิบหยิบมาขึ้นหยิบปุ๊บปึ๊กเข้าเลยครับผมก็ตกใจผมก็โยนปืนเลยครับ
แล้วปืนใครซื้อมา อืมเรามาอยู่ที่นี่บ่อยไหม ไม่รู้ครับ
มานั่งเล่นกับเพื่อนทุกวันเลยครับ แต่วันนี้เพิ่งเห็นปืนนะเพิ่งเห็นครั้งแรก ทุกวัน
เห็นครั้งแรกเลย ปืนวางอยู่ตรงไหน เพราะปกติผมไม่ได้เล่นปืนกันอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะก็เป็นที่มาของเรื่องเศร้านะคะ ส่วนเจ้าของปืนคือนายยุทธนา ครับ
อายุสิบแปดปีค่ะเป็นรุ่นพี่ปีสามก็เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังเนี้ย
ก็จะเป็นจุดที่พวกเขานัดรวมตัวกันก่อนไปโรงเรียน ครับ
คือเด็กช่างเขาจะไปโรงเรียนพร้อมๆกัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไปคนเดียวครับ
เดี๋ยวอันตรายนะคะทีนี้ฝนมันตกก็เลยนั่งรอฝนกันอยู่ตรงนี้
ปืนที่เป็นต้นเหตุเป็นของเขาเองซื้อจากอินเทอร์เน็ตมา หกพันห้าร้อย บาท
ซื้อมาสองอาทิตย์แล้วกะว่าจะเอาไว้ใช้ป้องกันตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้รุ่นน้องเคยถูกไล่ยิงมาหลายรอบ
เนี่ยค่ะ หลังเกิดเหตุก็ช่วยกันอุ้มผู้ตาย
กรถกระบะเพื่อนบ้านแถวนั้นไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันน้องเสียชีวิตก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจบอกว่านอกจากต้องสอบสวนผู้ก่อเหตุและเจ้าของปืนแล้ว
เดี๋ยวจะสอบสวนเพื่อนในบ้านด้วยนะคะ
อีกประมาณ แปดเก้า คนเพื่อสรุปเรื่องนี้
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ